คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ในช่วงนี้เองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ระดมกำลังเป็นพันกว่านายเลยนะ
บุกไปพื้นที่ต่าง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศนะครับ
เป็นปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับเจ็ด แล้วนะครับ

หรือว่าเป็นการทลายเครือข่ายต่างที่สำคัญในพื้นที่ทั่วประเทศเลย

ที่นครปฐมนะคะตั้งแต่เช้าตรู่ตั้งแต่ฟ้าสางเลยแหละ ในขณะเดียวกันนะครับก็มีตำรวจอีกชุดหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็เข้าปราบปรามเรื่องของยาเสพติดเหมือนกัน และเข้า
ไปบุกจับน้องชายของคุณการวิภากร อดีตภรรยาของคุณเสกโลโซด้วยนะครับ ไปดู
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวินาทีที่เมื่อวานนี้พันธ์ตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธี
บรองผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยบรี
เข้าตรวจค้นบ้านบิดาของนายเดชอุดมแสงสายทิม
ผู้ต้องหาคดีจำหน่ายยาเสพติด
ภายในบ้านพักย่านถนนประชาบราช
ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
หลังสืบทราบว่านายเดชอุดม
ใช้บ้านหลังนี้กบดานมาหลายเดือนแล้วครับ

ก็พบกับบีดาซึ่งเป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ซึ่งทั้งสองบอกว่านายเดชอุดมอยู่ในห้องบริเวณชั้นสอง
มารดาของนายเดชอุดมนำเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบริเวณชั้นสอง

เพื่อให้นายเดชอุดมออกมาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่
ปรากฏว่าเคาะอยู่นานก็ไม่ยอมเปิดนะครับ
ชุดสยบภัยบรีจึงถีบประตูเข้าไป
จากเกรงว่าผู้ต้องหาจะทำลายหลักฐานไปจนหมดครับ

ก็พบว่านายเดชอุดมเดินออกมาจากห้องน้ำ
จับกลุ่มจึงได้ทำการตรวจสอบโดยละเอียด

คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีการตรวจค้นแบบนี้

เพราะว่ากลัวไงว่าผู้ต้องหาจะมีการทำลายหลักฐาน

หรือไม่ก็ซุกซ่อนไว้ตรงไหนก็ตามนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในห้องน้ำ
ก็พบว่ามีซองพลาสติกอยู่ภายในชักโครก
หลายซอง คาดว่าเป็นซองยาเสพติด ค่ะ

ในชั้นการจับกลุ่มนะครับนายเดชอุดมยอมรับว่าเสพยาเสพติดบ้าง
แต่ยังให้การปฏิเสธเรื่องจำหน่ายยาเสพติด
คือบอกเขาป่วยเขาเป็นผู้เสพอย่างเดียว
แต่เขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำยาเสพติดไปขาย
คือเขาแจ้งให้ตำรวจทราบแบบนี้
โดยยอมรับว่านำไอซ์เททิ้งลงไปในชักโครกจริง
เพื่อเป็นการทำลายหลักฐานครับ
มือสูงๆนี่ครับชูมือแบบอ่า เราเสพยาเหรอ ยาอะไรตอนนี้เสพอะไรเดี๋ยวต้องเดี๋ยวตรวจอยู่แล้ว ก็มีบ้างครับ ครับครับได้
นี่แหละครับยึดอุปกรณ์ได้บางส่วนแล้วนะครับ
แต่ว่านายเดชน้องชายของ คุณการเนี่ย
ก็ยังคงปฏิเสธในเรื่องของการขายยาเสพติด
บอกว่าเป็นแค่เพียงผู้เสพเท่านั้นนะครับ

ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
ยืนยันครับว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจน
ว่านายเดชอุดมได้กระทำความผิด
จนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้
เพราะมีการสืบสวนมาหลายเดือนแล้วนะครับ

เดชอุดมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
รับว่าเสพยาเสพติดจริงครับ
ดำเนินคดีไปแล้วเมื่อเดือนมีนานะครับ นะครับก็เป็นผู้จำหน่ายแล้วก็เราก็ไปขอศาลขออนุมัติออกหมายจับ
เรามีข้อมูลเบื้องต้นว่าเขามีส่วนในการค้าเราก็ นะครับขอสารออกหมายจับแล้วก็ดำเนินคดีไปครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหไปปฏิบัติการเดินหน้าอยู่กับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขามรองผบตรแล้วก็หน่วยงานต่างๆ
มีทั้งการทลายเครือข่ายกระเทาะเปลือกถั่วมันทุกเม็ดนะครับ
ก็ระดมกำลัง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม นายในการเข้าตรวจค้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดใน ยี่สิบแปด จังหวัดทั่วประเทศ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ สองร้อยสี่สิบสาม คนจาก สองร้อยหก คดีคุณ
ของกลางยาบ้าได้ สิบหก ล้านเม็ดไอซ์อีก สี่ร้อย กว่ากิโลกรัม แล้วก็กัญชาอีก สี่ร้อย กว่ากิโลกรัม
กระท่อมอีก ๑,สองร้อย กว่ากิโลกรัมเฮโลอีนอีก แปดร้อย กรัม
ปืนอาวุธต่างอีกเยอะเลยมูลค่ายาเสพติด สองพันเก้าสิบหก ล้านบาท
เมื่อวานพลตำรวจโทสมหมายก็ตั้งโต๊ะแถลงเลยนะครับ
นี่ลูกพี่กำลังทำงานอยู่ในปฏิบัติการชัยยะสยบภัยบรี หกสิบเอ็ดทับเจ็ด
ส่วนลูกน้องคือพันธ์ตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ไปบุกจับกลุ่มตัวนายเดชน้องชายของคุณการนะครับ
และพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขก็ได้พูดถึงเรื่องของนายเดชหรือว่านายเดชอุดมด้วย
โดยบอกว่าข้อมูลสำคัญก็คือเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่างนายเดชอุดมและผู้ที่มีชื่อเสียงหลายคน
แม้ว่าจะยังปกปิดรายชื่ออยู่แต่พลตำรวจโทสมหมายบอกว่า
คดีนี้สืบเนื่องมาจากพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
จับกลุ่มคดีสำคัญเกี่ยวกับอาหารเสริมอันตรายยี่ห้อหนึ่งที่เป็นข่าวดังมาแล้วล่ะ
ซึ่งมีดารานักแสดงหลายคนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
อกจากนี้เครือข่ายอาหารเสริมอันตรายยังไปเชื่อมโยงกับนายปัญญายิ้มอำภัยหรือว่า
เก่งลายพรางที่ถูกสารสั่งจำคุกไปก่อนหน้านี้อีกรอบหนึ่ง
ซึ่งนายเก่งลายพรางเป็นเป้าหมายที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับตาความเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
ใช่นี่แหละคุณผู้ชมคือเราทำชาร์ตความเชื่อมโยงให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็จะได้นึกภาพตามไปพร้อมๆกัน
ใช่นะครับการจับกลุ่มกันไปเจอเก่งลายพรางนะฮะแล้วก็ดารงดาราอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
และยังมีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นผู้ที่พยายามจะชวนกันต่อยมวยด้วย
อันนี้พลตำรวจโทสมหมายก็บอกไอ้แก๊งที่จะต่อยมวยกันเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องตามกันมาหมดนะฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ซึ่งตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะขยายผลและทำการจับกลุ่มทั้งหมด
ยังไม่มีการซัดทอดถึงใครรวมไปถึงบุคคลในครอบครัวก็ยังไม่มีการซัดทอดไปนะครับสำหรับกรณีของนายเดช
มีรายงานนะครับว่านายเดชใช้เส้นสายของพี่สาวและพี่เขยพี่สาวคือคุณการพี่เขยก็คือคุณเสกโลโซ
ค่ะ ต้องเป็นอดีตพี่เขยสินะนะฮะจนสามารถเข้าถึงวงการนักแสดงและวงการนักร้องได้ ซึ่งตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือ
ไม่ครับ เมื่อตอนที่เราวางแผนจะเข้าทำการจับกลุ่มเนี่ย
เขายังไม่สัมผัสยา ก็ปรากฏว่าท่านวิราชัยไปจับ
ในเรื่องของสารปนเปื้อนของยาลดความอ้วน ยาฟอกขาว
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ใช่สารเคมีที่เป็นยาเสพติด ถ้าเป็นเราจับแล้ว นะครับ
แต่ในเรื่องของผู้เสพเนี่ยเขาซื้อมาเสพในกลุ่มของเขา
แล้วเขารับว่าเขาจำหน่ายด้วยในกลุ่มของเขา ค่ะพอเราได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือนักข่าวก็ต้องไปสอบถามทางคุณการวิพากรนั่นแหละ
โทรศัพท์ไปเลยนะคะติดต่อเพื่อขอสัมภาษณ์
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้เราติดต่อไม่ได้แต่ก็ต้องไปดูความเคลื่อนไหวนะ
คุณไปดูใน เฟซบุ๊ก ที่ทางคุณการเนี่ยเขาโพสต์ข้อความผ่านทางโลกออนไลน์หน่อยนะคะ
คือมีไอจีด้วยแล้วก็ที่โพสต์เนี่ยบางโพสต์เขาก็บอกว่าขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ขอชี้แจงตรงนี้เลยละกันว่าเขาเป็นน้องคนสุดท้อง
หมายถึงนายเดชอุดมนะคะ เ ป็นน้องชายแท้ครับ
แล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเสกโลโซมาสิบกว่าปี
แต่มาแตกหักเพราะเรื่องปัญหาการเสกเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เรากับน้องชายหมายถึงคุณการกับน้องชายเนี่ยนะก็พูดคุยกันน้อยมาก
เพราะว่าเขาเป็นคนพูดน้อยแล้วเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน
ว่าเขามีส่วนผัวพันกับยาเสพติด
เพราะครอบครัวของเราจะซีเรียสมากเกี่ยวกับยาเสพติด
และเราก็เช่นกันเพราะว่าครอบครัวเราถือเรื่องของศักดิ์ศรี
ครอบครัวเราเป็นนายตำรวจชั้นสูงไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเกี่ยวกับทุกเรื่อง
พ่อเราเป็นตำรวจที่ดีแล้วก็ซื่อตรงมาตลอด

เพราะฉะนั้นใครผิดว่าตามผิดใครถูกว่าตามถูก
พ่อจะไม่ช่วยหรือว่าไปยุ่งเรื่องนี้แม้แต่น้อย
แม้ว่าจะเป็นลูกชายที่คุณพ่อรักมากก็ตาม
ตอนนี้สงสารพ่อกับแม่ตัวคุณการไม่คิดอะไร
กรรมคือผลจากการกระทำที่คุณการโพสต์นะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อวานนี้นะครับ
คุณการก็ได้โพสต์อีกหนึ่งข้อความ
หลังจากเห็นข่าวน้องชายตัวเองผ่านสื่อต่าง
โดยระบุข้อความว่าอลังการไปป่ะ
คือ หนึ่งจุดสอง กรัม แต่ในข่าวว่าเป็นสิบ สิบโล

แล้วเอามาเกี่ยวกันประโคมข่าวเพื่อให้มันดัง
โดยใช้คำว่าการวิพากรอดีตภรรยาเสกโลโซ
แล้วพวกเราไปเกี่ยวกับ สองพัน ล้านบาทตอนไหน
บ่นแบบงงเอาเถอะขอความยุติธรรม
มีจริงก็พอไม่อย่างนั้นจุดจุดจุด
เพราะตอนนี้ออกข่าวคล้ายกับการละเมิดกูเลยล่ะค่ะ
รู้สึกว่าโพสต์นี้จะมีอารมณ์ดูฟิลลิ่งรู้สึกเบื่อด้วยนะคะ
นะครับก็เป็นการโพสต์ของครอบครัว
แต่ว่าทางด้านของพลตำรวจโทสมหมาย
ก็บอกว่าจากการสืบสวน
ก็พบว่านายเดชเป็นเพียงผู้ค้าบรายย่อยเท่านั้น
มีความเกี่ยวพันกับแก๊งยาเสพติดหลายกลุ่ม
อาทิแก๊งเก่งลายพรางและอื่นอีกหลายกลุ่มนะฮะ
คาดว่าชายที่โยงชาร์จกันจะมีผู้มีชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ยังไม่เปิดเผยอยู่ระหว่างเฝ้าติดตามพฤติกรรม

พนักงานสอบสวนเตรียมคุมตัวไปฝากขัง
ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมคือวันนี้แหละครับ
พร้อมคัดค้านการประกันตัวตามกฎหมายยาเสพติด
เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายใหญ่ต่างนะครับ
นี่คือเรื่องราวของการปราบปรามยาเสพติดในช่วงนี้
ค่อนข้างจะทลายยาเสพติดแก๊งใหญ่ได้ต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของการตัดวงจรการฟอกเงินด้วยนะครับ